นักเสี่ยงโชคทั่วทุกสารทิศแห่ดูบาทน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ของหลวงปู่เห็งปะพาโสเกจิอาจารย์ชื่อดังเมืองช้าง
คุณผู้ชมไปส่องเองว่าจะเห็นอะไรบ้างนะครับ
เราพาคุณผู้ชมไปที่วัดบ้านด่านช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
มีการประกอบพิธีพุทธาพิเศษเหรียญ
เลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่เห็งปภาโส
ท่านอายุ เก้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะฮะเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านด่านช่องจอม
โดยมีการนิมนต์พระเกจิอาจารย์สายวิปัสนากรรมฐานชื่อดังจากทั่วภาคอีสานเลย

เพื่อจัดหารายได้นำไปสร้างวิหารพระพุทธศัยญาติ
หลวงพ่อใหญ่บ้านเด่นด้วยแรงศรัทธา
คณะศิษยานุสิตจากทั่วทุกสารทิศทั้งในประเทศและต่างประเทศก็แน่นอนครับ

เดี๋ยวขอดูย้อนอีกสักรอบหนึ่งได้ไหม
บรรดานักเสี่ยงโชคก็ถือโอกาสตรงนี้แหละครับ
ไปส่องเลขเด็ดในโค้งสุดท้าย

แล้วก็พบลูกศิษย์นำสลากกินแบ่งรัฐบาล

หกสาม เก้า แปด เจ็ด ออดออดเอ้ยนี่ยังไม่ออก
ยังยังไม่ออกเป็นงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคม
ยังอันนี้เขาซื้อไว้เฉย
ไปให้หลวงปู่เฮงเจิม

ในบาทน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทันที
พอดีเลขอะไรนะคุณ

เขาเอาไปเจิมนี่เป็นข้อเท็จจริง

โชคดีติดต่อกันมากว่า ห้างวดแล้วนะครับ

แล้วก็จะออกรางวัลที่หนึ่งเสมอ

ได้ชี้ที่เลขหน้าของ

สลากินแบ่งรัฐบาลเมื่องวดวันที่๑
มีนาคมที่ผ่านมาคือ
ซึ่งเลขหน้าก็คือ เก้าเจ็ดแปด
ซึ่งไปตรงกับเลขหยดเทียนน้ำมนต

แล้วก็ชาวบ้านที่เอาเลขมา
เอาลอตเตอรี่มาให้หลวงปู่เจิมเนี่ย

เขาก็เลยเชื่อว่าโอ้โหเลขมันทำไมตรงกันขนาดนี้

เจ็ดคว่ำหรือเปล่าอะเก้า เก้า เอียง เก้าเอียง เจ็ดคว่ำแปดอยู่ด้านล่าง เก้าอยู่ด้านบนเอียงนี้ เจ็ดคว่ำ แปดอยู่ด้านล่าง ผมก็ตามเลขเขา อา อ๋ อ อ๋อ เก้า เอียง อา จินตนาการ สูงมาก
ไปเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ พยายามพยายามจะแปลจากบาทหลวงปู่เจิม
ว่าด้วยเรื่องความเชื่อว่าด้วยเรื่องตัวเลขนะครับ
วันนี้ใครเสี่ยงโชคก็ขอให้โชคดีนะครับ
ก็ย้ำสลากินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกต้อง
ถ้าคุณไม่ถูกเงินส่วนหนึ่งของคุณ
ก็เหมือนเอาไปทำบุญเหมือนกันนะครับ
เพราะเขาเอาไปทำสาธารณประโยชน์ด้วยนะครับ